ถูกพระที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

ล่าสุดตำรวจได้นำอดีตเนร
ทั้งสามรูปที่อ้างว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
ไปชี้แผนไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรโคกงามนำอดีตสามเณรทั้งสามรูป
ที่กล่าวหาว่านายวุฒิบุญชุมแสง
หรืออดีตพระวุฒิวรเชษโธ
กระทำอนาจารย์และสำเร็จความไคร้
ขณะบวชเนรอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง

ไปชี้จุดเกิดเหตุที่สาราการประเรียน
พร้อมด้วยพ่อแม่ของอดีตสามเณรทั้งสามรูปด้วย
พอไปถึงไปพบมีพระลูกวัดชื่อพระพิชยวัฒน์หรือพระเดี่ยว
และพระเนรก็รวมแล้วกว่า ยี่สิบ รูปค่ะ
ล้อมวงคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแยกอดีตเนรทั้งสามรูปไปชี้จุดเกิดเหตุ
ระหว่างนั้นก็มีการกระทบกระทั่งกัน
ระหว่างผู้ปกครองของอดีตสามเณรกับพระเดี่ยว
เดี่ยวคือไม่ใช่คนที่ไปก่อเหตุกระทำอนาจารย์นะ
แต่เป็นคนไปมีปากเสียงกับอดีตสามเณรทั้งสามรูปก่อนหน้านี้
เพราะว่าพระเดี่ยวคือช่วงที่มีการกระทบกระทั่งกัน
ขอให้ตำรวจไปตรวจปัสสาวะอดีตสามเณรด้วย
แล้วก็ไม่พอใจที่พระเดี่ยวเนี่ยเคยทำร้ายร่างกาย
เมื่อเจ้าหน้าที่พาอดีตสามเณรไปชี้จุดเกิดเหตุเสร็จสิ้น

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
พระเดี่ยวเนี่ยไม่ใช่คนที่ถูกอ้างว่าไปกระทำอนาจารย์

ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดอดีตสามเณรทั้งสามรูป
ที่อ้างว่าถูกกระทำอนาจารย์
ทีนี้เราก็ไปถามพระเดียวว่ามันใช่หรือเปล่าเรื่องเป็นมายังไง
เดี่ยวบอกแบบนี้นะคะว่ากรณีที่อ้างว่าตัวเองไปทำร้ายอดีตสามเณร
บอกว่าวันเกิดเหตุเกิดเรื่องทะเลาวิวาสกันประมาณสักหนึ่งทุ่ม
เด็กที่มาบวชเป็นเนรอยากจะศึก
ตนเองก็เลยขึ้นไปกราบขอพระอาจารย์วุฒิ
และพระอาจารย์ก็อนุญาตให้ศึกนะแต่การศึกเนี่ยต้องให้พ่อแม่มาถึงก่อน
ถึงจะศึกได้ถ้าไม่มีผู้ปกครองก็คือศึกไม่ได้ค่ะ
สามเณรก็เลยไม่พอใจเดินลงมารอพ่อแม่
โดยที่มีพระแล้วก็เนรทุกรูปนั่งอยู่บนสาลาเพื่อรอทำวัด
แต่เนรเนี่ยไม่ขึ้นไปทำวัดนะหลังจากนั้นสักประมาณครึ่งชั่วโมง
พระอาจารย์ให้พระพี่เลี้ยงไปตามสามเณร
สามเณรก็แสดงอาการไม่พออกพอใจ
จากนั้นเห็นท่าไม่ดีก็เลยเดินลงมา
เดินลงมาเห็นสามเณรดักรออยู่ข้างหน้า
จึงได้ไปต่อว่าจากนั้นเนรรูปหนึ่งค่ะ
วิ่งเข้ามากระโดดถีบพระเดี่ยวเลยนะคะ
จนต้องมีคนมาห้ามปลามเอาไว้
แต่สุดท้ายก็ไม่มีเหตุการณ์บานปลายนะคะ
ส่วนเรื่องของการรุมทำร้ายร่างกายเนร
ยืนยันว่าอันนี้ไม่เป็นความจริง
ถ้าไม่มีผู้ปกครองรับรู้ศึกไม่ได้
พระอาจารย์เด็กก็น่าจะไม่พอใจ
ก็เลยเดินลงมาแล้วก็รอพ่อแม่อยู่
แต่พระทั้งหมดทุกคนทุกรูป
นั่งอยู่บนสาราเพื่อรอทำวัด
พวกเขาก็ไม่ขึ้นไปทำวัดเราก็ทำวัดไม่ได้
เพราะว่าต้องมาให้พร้อมกันกฎของที่วัด
ถึงจะเริ่มการสวดมนต์ปฏิบัติเลี้ยงต่อทุกรูปอะครับ

ก็มีอาการกระโชกโงกงากไม่พอใจกัน
หลังจากเราก็ไม่รู้ผมก็เลยเดินลงมา

เราก็เลยเดินไปดักรออยู่ข้างหน้าเลย
แล้วผมก็บอกว่าถ้าใครให้พระอาจารย์รอเดี๋ยวจะเจอ

ซึ่งทุกคนเห็นวิ่งกระโดดถีบเข้ามาหาผมเลยครับ
และหลังจากนั้นก็หลวงพี่เขาก็แย่งมัดกัน
ล็อกตัวพยายามจะให้หยุดไม่ให้มีเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรง

ไม่ได้มาเสนอหน้าหน้าสื่ออย่างนี้แน่นอนครับ
ส่วนอดีตพระวุฒิเจ้าอาวาสสำนักสงศูนย์ปฏิบัติธรรม
ตั้งแต่เปล่งวาจาศึกก็ไม่ได้กลับมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอีกเลย
เพียงแต่ว่าขอเวลาจากนั้นก็ออกมาพูดความจริงที่เกิดขึ้น
แต่จะเป็นเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระที่ อดีตสามเณรอ้างว่าไปกระทำอนาจารย์พร้อม

อดีตสามเณรบอกว่าโดนไปสองครั้ง
อดีตเจ้าอาวาสบอกว่ามีเคราะห์ต้องไปสะดอกเคราะห์

แล้วก็สามเณรเนี่ยเพิ่งไปบวชได้แปดวันเองเนาะ

แต่พอแม่พาตำรวจไปหาเนี่ยพระท่านเองก็ศึกไป

ต้องรอให้ตำรวจเขาสอบสวนกันก่อนนะครับ